คุณผู้ชมฮะอีกเรื่องหนึ่งก็เล่าเข้าปาก
แล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาดกันจนถึงมีการฆ่ากันตายนะครับ
แล้วก็วันนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะฮะ
แต่ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์ที่มีการทะเลาะวิวาดกัน
จนมีคนตายกันก่อนนะฮะ เนี่ยเสียบเข้าไปแล้ว อ๋อไอ้ไอ้นี่เป็นคนผลัก ผลักให้ล้ม เสร็จแล้วนี่เอามีดออกไป
โอ้โหนี่ฮะเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวนะครับ
แทงกันจนมีผู้เสียชีวิตที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลตำบลด่านซ้าย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณห้าทุ่มสี่สิบนาที

ชายสามคนในคลิปในกลุ่มผู้ก่อเหตุได้หลบหนีไป
ส่วนผู้เสียชีวิตคือนายนบรงเวทโล่งกระโทกอายุ สี่สิบสี่ ปี
คนที่ถูกแทงล้มลงไป
ตอนแรกยังสามารถพยุงตัวลุกขึ้นมาได้
แต่ตอนหลังทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับ
เพราะว่าถูกแทงเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายถึงสามแผล

กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้าย
แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ตำรวจสพด่านซ้ายตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เราได้เห็นไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นคนที่ถือมีดและเป็นมือแทงเลย
ก็คือนายกิติพงศ์ภูทรศรีอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ
คนใส่เสื้อสีขาวแถบแขนสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะ
ส่วนชายที่เป็นคนล็อกคอผู้เสียชีวิต
ก็คือนายประเมินรักอุ่นแก้วอายุ สามสิบเก้า ปีคนสวมเสื้อแดงนะฮะ
ทั้งสองคนพักอยู่ที่ตลาดเทศบาลตำบลด่านซ้าย
ส่วนอีกคนที่ยืนอยู่ข้างโต๊ะนะครับ
ก็คือนายยุทธการภูเหล็กอายุสามสิบหกปี
ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปยังบ้านของผู้ต้องหาทั้งสาม
ทุกคนยังอยู่ในสภาพเมาอยู่เลยนะคุณนะ
ก็นำตัวมาสอบปากคำที่สพด่านซ้ายนะครับ
โดยนายกิติพงศ์ภูทรศรีซึ่งเป็นมือแทงก็สารภาพ

และผู้เสียชีวิตลุกมาก่อกวนที่โต๊ะของเขา สองถึงสาม ครั้ง
ทำให้ตัวนายกิติพงศ์เองไม่พอใจฮะ
ที่มีคนมาก่อกวนเวลากินเหล้า
ใช้มีดคัตเตอร์ยาวห้านิ้วแทงเข้าไปที่หน้าอกหนึ่งครั้ง
ผู้ชายคนนั้นล้มลงจมกองเลือดกับพื้น
จากนั้นตัวนายกิติพงศ์มือแทงก็กลับบ้านไปนอน
โดยไม่ทราบเลยว่าคนที่ถูกแทงเสียชีวิตแล้วนะฮะ
จนกระทั่งมาถูกจับพร้อมกับเพื่อนที่ร่วมก่อเหตุนะครับ
ล่าสุดนะฮะเมื่อช่วงแปดโมงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
ตำรวจสพด่านซ้ายนำตัวผู้ต้องหา
ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่เกิดเหตุภายในร้านอาหารนะครับ
ก็โดยใช้เวลาในการทำแผนประกอบคำรับสาภาพ ยี่สิบ นาที
คนที่ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
มีสองคนนะคือมือแทงกับคนที่เป็นผู้ล็อกคอ
ส่วนอีกคนที่ยืนดูเนี่ยก็ไม่ได้ถูกตั้งข้อหานะครับ
ทีนี้ตัวมือแทงเอ่ยตัวคนที่ล็อกคอผู้ตายเอ่ย
ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ใช้เวลาแค่ยี่สิบนาทีนะฮะในการทำแผน
ผู้สื่อข่าวได้พยายามสอบถามผู้ต้องหาทั้งสองคน

ที่เป็นแรงจูงใจในการลงมือก่อเหตุ ผู้ต้องหาทั้งสองคนไม่พูดครับ ค่ะ
ตำรวจก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเลย

แต่ก่อนหน้านั้นตามแนวทางการสอบสวนตำรวจก็เปิดเผยออกมาแล้วนะ
ว่ามือแทงเขาเหมือนรำคาญ
คนที่มาก่อกวนที่โต๊ะของเขาคือผู้ตาย
ก็เลยแทงเข้าจนตายนะครับ
ส่วนศพของผู้ตายคือศพของนายนโรงเวท
พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีได้นำร่างส่งชนะสูตรพลิกศพ
ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะ
หาร่องรอยบาดแผลว่าถูกมีดชนิดใดแทงจนเสียชีวิต
จากพนักงานสอบสวนยังไม่เชื่อคำให้การของผู้ต้องหา
ว่าได้ใช้มีดคัตเตอร์แทงแค่แผลเดียวจุดเดียวจนเสียชีวิต
เพราะว่าที่ศพตอนชนะสูตรเบื้องต้นพบหลายแผลนะ
หน้าอกซ้ายสามแผลและแขนซ้ายอีกหนึ่งแผลนะครับ